คุณผู้ชมครับตำรวจที่ใช้ปืนชิงทองที่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่บิ๊กซีเปิดวันแรกที่ปากช่องนะฮะ
แล้วเมื่อคืนนี้เขาก็จับตัวกันได้แล้ว
แล้วก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เป็นตำรวจในท้องที่นี่แหละครับยศสิบตำรวจโท
เห็นไหมล่ะว่าทำไมถึงธรรมะทแมงแข็งแรงจัง
เข้ามาถึงโยนกระเป๋านู่นข้ามเคาน์เตอร์ไป
แล้วก็เข้าไปล็อกคอนะครับแล้วก็ชิงทอง
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน
ที่คนร้ายสวมชุดพนักงานส่งอาหารเข้ามานะครับ
แล้วก็มาชิงทองที่ห้างเพชรทองเยาวราช
แล้วยิงเจ้าของร้านบาดเจ็บด้วยได้ทองรูปภัณฑ์ไป
รวมมูลค่ากว่าสามล้านหกแสนบาท
พลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามเปิดเผยบอกว่า
หลังการประชุมก็จัดชุดตำรวจ
มีภาพคนร้ายขณะก่อเหตุในร้านทอง
หลังก่อเหตุนะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมุ่งหน้าไปทางถนนธนรัฐ
แล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลที่เห็นภาพคนร้าย

เพื่อนตำรวจนะที่เป็นชุดสืบทำคดีนี้
เขาบอกนายนายครับรูปร่างท่าเดิน
เหมือนสิบตำรวจโทอนุชาบุญอารักษ์หมู่บ๊อบเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุก็คล้ายครับนาย
ที่ใช้ขี่มาทำงานประกอบกับหมู่ม็อบ
ไม่มาทำงานสองวันแล้วก็เลยชวนเชิญตัวหมู่บ๊อบ
มาสอบปากคำถามเลย หมู่บ๊อบไม่ทำงานสองวัน ค่ะ
ไปไหนมาบอกว่าไปนอนกับผู้หญิงอีกคนนึง

ปรากฏว่าสอบกันไปคนละเรื่องเลยนะฮะคราวนี้ก็เลยเค้นสอบหมู่บ๊อบสิ
ก็เลยสารภาพว่าเป็นคนลงมือชิงทองครับ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปงมหา
ของกลางที่ต้องงมเพราะว่าจริงไม่ได้ลึกอะไรหรอก
ซ่อนอยู่ในอ่างบัว อ่างบัวนะฮะเอาจุ่มลงไป
ให้มันอยู่ใต้อ่างบัว
ส่วนแรงจูงใจที่ก่อเหตุเนี่ยเกิดจากปัญหาเรื่องเงิน
เรื่องเล่นการพนันครับนะครับแล้วก็ที่รายงานบอกว่า
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะยิงเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเป็นปืนในโครงการสวัสดิการตำรวจนั่นแหละฮะ
จากนั้นเที่ยงคืนก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งวันก่อเหตุนะครับผู้ต้องหาแต่งกายสวมเสื้อยืดเสื้อเกราะเสื้อแขนยาวสองตัว
แล้วก็เอาชุดพนักงานส่งอาหาร มาสวมทับอีกที
เขาทำทำไมรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะให้ดูอ้วนไงให้ดูแบบ
อ่ารูปร่างไม่เหมือนเดิมรูปร่างไม่เหมือนเดิมนี่ครับ
คือเขาเป็นตำรวจด้วยแหละนะฮะก็ต้องบอกแบบนี้ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
จริงสีแดงครับสีแดงแต่เอาสติ๊กเกอร์ขาวมาติดติดติดติดติดก่อเหตุเสร็จ
ค่อยไปแกะสติ๊กเกอร์ขาวออก นะครับ อำพราง อำพราง คิดมาแล้ว
แต่ท่าเดินไงท่าเดินเพื่อนตำรวจจำได้ ฮะ อันนี้มันพลางไม่ได้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาออกจากห้องขังนะครับ
เพื่อสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ได้แถลงข่าวการจับกลุ่มไป
เมื่อเวลาบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะฮะผู้สื่อข่าวสอบถามเจ้าของร้านขายกาแฟ
ในสภปากช่องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นสิบตำรวจโทอนุชาก็มาปฏิบัติงาน
ตามหน้าที่ตามปกตินะครับไม่เคยคิดเลยว่าจะก่อเหตุชิงทองจากร้านทอง
ปกติก็เห็นเป็นคนเงียบไม่เห็นจะสูงสิงกับใครเท่าไหร่ครับ
ลองฟังเธอเล่าฮะ เขาก็ปฏิบัติหน้าที่มาเข้าเวรประจำค่ะ
ไม่ได้ขาด แต่ก็ ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เงียบ
ไม่ค่อยสูงสิงเท่าไหร่ค่ะ พูดจาก็เพราะอยู่มีหางเสียง
แต่จะเงียบไม่ค่อยอะไรกับใคร กับเพื่อนฝูงอะไรก็ทำเวลาก็ทำงานก็มีปัญหากับ
ไม่มีนะคะเพราะน้องเขาเพิ่งย้ายยังไม่ทัน
ย้ายมาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ ยังไม่ถึงปี
เป็นสิบตำรวจโทใหม่ที่ย้ายมา เป็นคนเฉยๆใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วแล้ว
ทั่วไปเขามีปัญหาอะไรไหมดูสภาพทั่วภายนอกเขาเขามี
ไม่ค่ะ ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นยังไง
ก็ปิดคดีแบบคาดไม่ถึงนะคะเพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้กลายเป็นตำรวจไปซะนี่นะคะ
อ่านชิงทองมาแต่ละวันย้ำเลยนะใครจะไปคิดทำนะ
ไม่ได้ใช้ติดคุกทุกคนเลยนะที่อ่านมาเนี่ย
ซึ่งการแถลงข่าวสำหรับคดีนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ย
ก็ได้มีการลงมาแถลงข่าวนะคะ การจับกุมสิบตำรวจโทอนุชาบุญอารักษ์ ครับ
คือท่านเปิดเผยบอกว่าจากการสอบปากคำ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงค่ะ
แรงจูงใจในการก่อเหตุก็คือ
หนี้สินจากสหกรณ์ออมทรัพย์บุรีรำ
สมัยอยู่ที่สพลำดวนจังหวัดบุรีรำ
เป็นหนี้อยู่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะ
แล้วเขาบอกว่าพ่อเขาป่วยติดเตียง
ด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกระดูกทับเส้นประสาท
ก็เลยต้องใช้เงินรักษาเยอะนะคะ
สาเหตุว่าทำไมต้องไปชิงทองแล้วต้องไปยิง

เขาบอกว่าต้องการหยุดการเหนียวรั้ง

เหมือนเจ้าของร้านเนี่ยคือมากอดตัวเองอยู่
ไม่ได้ตั้งใจจะเอาชีวิตนะ
แล้วก็วัสดุที่ผู้ต้องหาใช้ในการปล่อยควัน
ตอนที่ไปที่ชิงทอง
มาจากการผสมสารเคมีเองนะ

เพื่อที่จะเอาวัสดุตรงนี้ไปใช้ในการพรางตัวค่ะ
จูงใจนะครับเท่าที่สอบสวนปากคำก็
ส่วนหนึ่งก็มีหนี้สินนะครับ
ประกอบกับบิดาป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

ก็ให้การว่าต้องต้องใช้เงินในการผ่าตัด

ใช้ เสื้อผ้าของรายเดอร์ครับก็เจตนาจะขาย ค่ะ

จังหวัดนครราชศรีมายืนยันว่าจะทำคดีนี้

สิบตำรวจโทอนุชาก็คือชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ

พยายามฆ่าและความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนค่ะ
ก็ยอมรับว่าก่อนก่อเหตุนั้นผู้ต้องหา
จงใจใส่เสื้อรายเดอร์เพื่อใช้อำพรางตัวนะคะ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านเองเนี่ยก็บอกว่าตกใจนะ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่คาดฝัน
ว่าสิบตำรวจโทอนุชาจะกล้าก่อเหตุในลักษณะนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาก็นิสัยดี
ไม่เคยมีพฤติกรรมลักขโมยหรือจี้ป้นมาก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะไปฟังเสียงเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะ
มันก็แล้ว บางทีมองมองความจำเป็นของแต่ละคนเนาะเราเราเราก็ไม่รู้
เราก็ว่าเขาไม่ได้เนอะแต่ละคนเนอะ
แล้วแต่มุมมองของเขาแต่ละคนเราก็ให้ความคิดเห็นเขาไม่ได้เนอะ

ค่ะ อืม

เรื่องมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องยอมรับกับมันนะเนอะ
มันก็เราก็ต้อง ยอมรับ ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่กับเป็นญาติ
ให้กำลังใจพ่อแม่เข้าไป
ยังไงก็ต้องอยู่ต่อไปอะ ค่ะ แต่เขาก็ต้องรับผิดที่เขา ค่ะ ฮะนี่แหละครับก็เป็นคดี
ที่คนดูในเฟซบุ๊คว่าช่วงนี้ตำรวจมาแรงเหลือเกินก็หมายถึงคดีของตำรวจนี่แหละฮะ